อยู่ในรถยนต์ที่ถูกทิ้งไว้ในคลองชลประธาน
ญาติญาติเขาก็รู้กันว่าคบหาอยู่กับเนี่ยครับเสียหาย เสียหายเป็น เสียเป็นเจ้าของโรงปุ๋ยอยู่ในพื้นที่นั่นแหละนะครับ
เสียให้นายสันติจึงทองดีอายุหกสิบสองปีนะครับซึ่งตอนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลและถูกควบคุมตัวได้แล้ว
พร้อมกับนายนิวัฒน์เฉลิมวัดหรือว่านายแจ็คอายุสามสิบหกปีที่เป็นลูกน้องคนสนิท
ทั้งสองตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆาตกรรมนางสาวกลิ่นเกษร เอาศพใส่รถแล้วเอารถไปทิ้งคลองชลประทาน
ปีนะฮะถึงมาเจอนะครับนี่ครับในแจ็คนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวทั้งสองมาสอบปากคำนะครับที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยหลบหนีไปตอนที่มีข่าวว่าพบรถยนต์นะครับแล้วก็โครงกระดูก
ก่อนที่จะย้อนกลับมาที่โรงงานขายปุ๋ยของเสียหายในอำเภอพระพุทธบาทที่สระบุรี
แล้วก็ถูกควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้หลังสอบปากคำตำรวจคุมตัวเสียหายกับนายแจ็ค
กลับไปที่สระบุรีที่พื้นที่นะครับ จังหวะเนี้ย ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะสอบถามนะฮะ
พยายามจะถามเสียหายเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะ เดี๋ยวท่านดูนะฮะ ค่ะ
เสียหายก็ไม่พูดเลย แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว
ใช่เขาไม่พูดเขาปฏิเสธทุกอย่างไม่ให้การในชั้นพนักงานสอบสวนเลย
ครับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าแม้ว่าเสียหายกับนายแจ๊คจะปฏิเสธนะฮะ
ข้อกล่าวหาต่างที่ถูกแจ้งไปแต่ตำรวจมีพยานหลักฐานที่เชื่อได้ว่า
ทั้งสองคนคือคนลงมือฆ่านางสาวกลิ่นเกษรนะครับทั้งสองเนี่ยบอกว่าไม่รู้เห็นปฏิเสธหมดนะครับ
แต่หลักฐานบางอย่างในจุดพบศพเชื่อมโยงกับผู้ต้องหาทั้งสองคน
เชื่อว่าจะสามารถเอาผิดได้นะครับ แต่ในขณะนี้ตำรวจก็ยอมรับว่า
คือมันสามปีแล้วอะหลักฐานมันก็หายากยังไม่รู้เลยว่าวิธีการที่ทำให้นางสาวกลิ่นเกษรเสียชีวิตเนี่ย
มันจะมาจากอะไร เพราะในรถก็คือพบโครงกระดูกถูกห่อด้วยผ้าห่ม แล้วก็รถก็ตกคลองไว้นะครับ ค่ะ ใช่
เรื่องต้นเสียหายกับนายแจ็คปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับไม่ขอให้การด้วยนะครับ
จากข้อมูลการสืบสวนพบว่าเสียหายกับนางสาวกลิ่นเกษร คบหาสนิทสนมกัน
แต่ตอนหลังมีปัญหากันทะเลาะกันเรื่องความหึงหวง
แล้วนางสาวกลิ่นเกษรก็หายไปตั้งแต่เมื่อสามปีก่อน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นบุคคลต่างนะฮะ
จนตำรวจตามไปสอบปากคำแล้วก็มีหลักฐานที่เชื่อได้ว่า
นางสาวกลิ่นเกษรถูกฆาตกรรม
ตำรวจตั้งข้อสังเกตจากผ้าปูที่นอนที่ใช้ห่อศพ
ที่เป็นโครงกระดูกอยู่ในรถยนต์ของนางสาวกลิ่นเกษรที่ตกคลองเนี่ยฮะ
ซึ่งมันมาจากบ้านของเสียหาย นี่ฮะเป็นชุดเดียวกัน ใช่ค่ะ เป็นหลักฐานสำคัญ
หนึ่งในหลักฐานสำคัญ เครื่องนงเครื่องนอนที่นอนหมอนมุ้งผ้า
ปูที่นอนเนี่ยมันเหมือนบ้านในเหมือนในบ้านเสียหายเลยนะครับ
ก็เลยขยายผลส่วนการอำพลางศพนะครับ
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าหลังจากคนร้ายลงมือฆ่านางสาวกลิ่นเกษรแล้ว
ได้นำร่างของนางสาวกลิ่นเกษรใส่ในรถยนต์ของนางสาวกลิ่นเกษรเอง
แล้วก็ขับมาถึงจุดที่พบรถจมคลองอยู่นะฮะคลองชลประธานชายนาฏป่าศักดิ์
ในพื้นที่อำเภอหนองโดนสระบุรี คนร้ายอาจจะดับเครื่องยนต์หรือไม่ดับก็ได้
แต่ใส่เกียร์เอ็นก็คือเกียร์ว่างนะฮะแล้วก็ช่วยกันเข็นรถ
ตกลงไปในคลองนะครับซึ่งตำรวจกำลังขยายผลจากหลักฐานที่มีอยู่นะครับ
เพื่อจะติดตามจับกลุ่มตัวเพิ่มเติมเพราะเชื่อว่าไม่น่าจะมีแค่สองคนนะครับ
วันนี้ทั้งสองคนก็ถูกสอบปากคำนะครับแล้วก็ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาล
จังหวัดสระบุรีนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปฝากขังที่ศาลนะครับ
ส่วนที่บ้านของตากับยายของนางสาวกลิ่นเกษรตากับยายอยู่ที่ชายนาฏนะฮะ
วันนี้คุณตาคุณยายก็ดูมีสีหน้าที่สบายใจขึ้นโล่งใจขึ้นที่ตำรวจจับคนร้ายได้นะครับ
เดี๋ยวฟังคุณตานะฮะที่ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ
ดีใจครับคนที่ทำผิดก็จะได้ มีโทษนะไอเราจะไปคาดหวังจะให้
อย่างนั้นอย่างนี้เป็นไปไม่ได้กฎหมายมีกฎหมายมีก็ให้กฎหมายเขา
ดำเนินการไป ดำเนินการไป ก็ต้องไปรอดูว่าสุดท้ายแล้วถ้า
มีการยื่นประกันตัวสารจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
นี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับอ่าส่วนทางครอบครัวของนางสาวกลิ่นเกษรบอกว่า
เดี๋ยวจะนำกระดูกของนางสาวกลิ่นเกษรไปบำเพ็ญกุศลที่วัดวังคอหาย
วัดบ้านเกิดที่ชายนาฏ อืมเขาก็กังวลใจ
กลัวว่าเสียหายและลูกน้องจะได้ประกันตัวออกมา ครับ
ยุ่งเหยิงกับหลักฐานแล้วก็เป็นคนมีอิทธิพลด้วย
เดี๋ยวก็รอดูจะได้ประกันหรือเปล่านะคะ